กระบี่ค่ะก็คืออดีตสามีอดีตผัวนี่แหละ
รัวปืนใส่อดีตเมียปรากฏว่า

เอาเมียขึ้นรถไปเป็นตัวประกัน
ลากเมียขึ้นรถทั้งที่เลือดอาบเลยนะ
ขับรถไปได้สักระยะหนึ่งตำรวจก็ปิดล้อมค่ะ
แต่สุดท้ายไม่เป็นผลนะคะเหตุการณ์เกิดช่วงเช้า
เพิ่งจะยอมปล่อยตัวอดีตเมียเนี่ยคือช่วงบ่ายที่ผ่านมาร่วมๆแล้ว
ตำรวจบอกว่าใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมนานกว่าสี่ชั่วโมง
แล้วก็ตำรวจระดมกันมาเลยค่ะหลายโรงพักเลยนะคะ

นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระบี่นะคะอำเภอคลองท่อมค่ะ
คือตั้งแต่ช่วงเช้าเล่าเหตุการณ์ช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนนะคะ
นายสายันก็คืออดีตสามีเนี่ย
สายันพิมลเดชกุลอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
อาชีพรับเหมาติดตั้งอลูมิเนียม
ส่วนผู้บาดเจ็บที่เป็นอดีตเมียก็คือ
คุณอารีรัฐพิมลเดชกุลหรือว่าครูเจิ้นอายุ สี่สิบหก ปี
เธอเป็นชาวจีนเป็นครูสอนภาษาจีนโรงเรียนแห่งหนึ่งในกระบี่
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนายสายันขับรถไปรับภรรยาที่บ้านพัก
ริมถนนกระบี่เขาทองตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่
แล้วปรากฏว่าไปมีปากเสียงกันคือมีปากเสียงกันรุนแรงแล้วค่ะ
หลังจากนั้นนายสายันก็ใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามแปด
ยิงเข้าไปที่บริเวณขาด้านซ้ายของภรรยาอดีตภรรยานะ
สองนัดด้วยกันคือเลือดอาบเลยนะจากนั้นก็ใช้อาวุธปืนกระบอกเดิม
ขับไปตามถนนเพชรเกษมพอขับไปได้สักระยะหนึ่งค่ะ
ไปเจอกับด่านตรวจแต่ปรากฏว่านายสายันเนี่ยไม่ยอมหยุดรถ
ฝ่าด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะสกัดเอาไว้ได้
ก่อนที่จะถึงสี่แยกเหนือคลองคือตรงไปก็จะเป็นทางไปจังหวัดตรัง
ก็คือบ้านเกิดของนายสายันซ้ายก็จะเป็นทางเข้าเขาพนมเนี่ยนะคะ
จอดอยู่ตรงนั้นแหละค่ะแต่จอดก็ไม่ยอมลงมานะ
คนร้ายไม่ยอมลงมาจากรถแล้วก็ยังจับอดีตภรรยาไว้เป็นตัวประกันด้วย
ตำรวจจากสพเหนือคลองก็เลยระดมกำลังตำรวจกว่า ห้าสิบ นาย
เข้าไปปิดล้อมพื้นที่แล้วก็ปิดเส้นทางการจราจร
นำรถกู้ชีพโรงพยาบาลมาจอดรถรอไว้ด้วย
พร้อมกับเจรจาขอให้คนร้ายปล่อยตัวอดีตภรรยา
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสเสียเลือดก็เยอะเนี่ยนะคะ
แต่หลังจากเจรจาอยู่สักประมาณเกือบสี่ชั่วโมงไม่เป็นผลค่ะ
คนร้ายยังตะโกนนะตะโกนข่มขู่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
มีระเบิดนะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาเนี่ยจะจุดระเบิดพลีชีพ

หลังจากปิดล้อมอยู่นานแล้วค่ะคุณผู้ชมคนร้ายก็เริ่มอาการอ่อนเพลียให้เห็น
เริ่มร้องขอน้ำดื่มร้องขอขนม
เพื่อที่จะประทังความหิวแล้วก็ความกระหาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยจัดให้ตามคำขอค่ะ
แต่คนร้ายก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะยอมปล่อยตัวอดีตเมีย
และก็ไม่ยอมที่จะมอบตัวนะ
ก็เดินทางไปติดตามความคืบหน้าช่วยเหลือด้วยตัวท่านเอง
แล้วก็กำชับให้ทุกคนทำงานอย่างรอบครอบ
เวลาก็ดำเนินเรื่อยมาเรื่อยมาจนจากเช้า
ไปรับอดีตภรรยาที่บ้านพัก
แล้วก็จับตัวจนกระทั่งถึงช่วงบ่ายนี่นะคะ
ตำรวจที่สุดแล้วก็เลยตัดสินใจประสานไปที่พี่สาวกับพี่ชายของนายสายัน
ที่จังหวัดตรังบอกว่ามาหน่อยมาช่วยเจรจาหน่อย
ที่สุดแล้วก็เลยทำให้คนร้ายยอมปล่อยตัวอดีตภรรยาลงมาจากรถ
เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันอุ้มผู้บาดเจ็บออกจากจุดเกิดเหตุ

จากนั้นพี่สาวกับพี่ชายของนายสายัน
เพื่อไปเกลี้ยกล่อมบอกให้นายสายันมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมก็สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
ที่สุดแล้วนายสายันก็ยอมใจอ่อนค่ะ
ลงมาจากรถเพื่อเข้ามอบตัวแล้วก็ส่งปืนให้กับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวนายสายันไปสอบปากคำที่สพเมืองกระบี่
เรื่องต้นก็เตรียมที่จะแจ้งข้อหาคือพยายามฆ่า
แล้วก็เดี๋ยวต้องพิจารณาดูนะคะว่าจะเข้าข่ายการกระทำความผิดฐาน

ตำรวจบอกว่าจากการที่สอบปากคำนายสายัน
ก็คาดว่าเบื้องต้นสาเหตุที่นายสายันกระทำแบบนี้
คือไปรัวยิงภรรยาแล้วก็จับภรรยาเป็นตัวประกันแบบนี้
ก็สาเหตุมาจากเรื่องของความหึงหวงนะ

ตอนที่ไปเกลี้ยกล่อมลูกสาวสองคนก็มายืนรอดูเหตุการณ์ด้วยนะ
พอนายสายันลงมาอย่างแรกเลย
คือวิ่งแหวกผู้คนไปกอดลูกสาวทั้งสองคนแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะคะ